คุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ผู้นำตุรกีออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าหลังจากเกิดเหตุที่ตุรกีนั้นยิงเครื่องบินรบของรัสเซีย
ตกบริเวณชายแดนใกล้กับซีเรีย
ก็พยายามที่จะโทรติดต่อกับทางด้านผู้นำรัสเซียนะครับ
แต่ว่าผู้นำรัสเซียนั้นไม่รับสายและไม่ติดต่อกลับด้วยนะครับ

ส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าตุรกีนั้นจะไม่รู้ว่า
เครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องบินรบของรัสเซียครับ
นายวลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย
ระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่กองทัพตุรกีนั้นจะไม่รู้ว่า
เครื่องบินรบที่ตุรกียิงตกเป็นเครื่องบินของรัสเซียนะครับ
เนื่องจากว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นมีการติดสัญลักษณ
แสดงให้เห็นว่าเป็นของรัสเซียอย่างชัดเจน

ทัพรัสเซียประสานกับรัฐบาลสหรัฐ

ปราบปรามกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสรามในอีรักและซีเรีย

ฉะนั้นในฐานะที่ตุรกีเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
ตุรกีก็ต้องรู้ว่าพื้นที่บริเวณนั้น
เป็นจุดปฏิบัติการของรัสเซียครับ
ด้านนายเรเจฟ เทยิป แอร์โดอาน

โดยยืนยันว่าตุรกีนั้นไม่ทราบว่าเครื่องบินที่กองทัพ

กองทัพตุรกีก็อาจจะมีวิธีการเตือนที่แตกต่างกันออกไป
นอกจากนี้เปิดเผยด้วยว่าพยายามโทรศัพท์ติดต่อกับ

ซึ่งผู้นำตุรกียืนยันว่าการโทรศัพท์หานายปูตินไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อขอโทษ
แต่มีเป้าหมายคือเพื่ออธิบายทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นอกจากนี้ประธานาธิบดีของตุรกีนั้นเรียกร้องให้ทุกฝ่ายตรวจสอบว่า
ตุรกีไม่ได้มีส่วนสนับสนุนการก่อการร้าย ผ่านการซื้อน้ำมันจากกลุ่มติดอาวุธไอซิส
ซึ่งหากพบว่าตุรกีมีส่วนสนับสนุนกลุ่มไอซิสนั้น ก็พร้อมจะลาออกจาก ตำแหน่งในทันทีครับ 일어나,일어나.